มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

เอาละครับคุณผู้ชมครับของดีทีเด็ดในวันนี้นะฮะ
เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับไปมูกันที่งานรำบวงสรวงกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมนะครับ
ซึ่งจัดขึ้นในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปีนะครับ

คุณนายตุ๊กกี้บอกว่าถ้าไปถึงจะต้องไปกราบไปไหว้

เขาว่าใครเป็นลูกเป็นหลานของเมืองอุดรเนี่ย

เพราะเขาเชื่อว่าหากรำครบสามปีแล้วตั้งจิตอธิษฐานอะไรเนี่ยนะ
ท่านก็จะประทานความสำเร็จนั้นให้
ไปดูก่อนนะว่าเขารำกันยังไงจะเด็ดขนาดไหนไปที่อุดรธานีกันเลยฮะ

การแสดงความเคารพ แสดงความจงรักภักดี เ พร้อมทั้ง
เพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีของบุคคลสำคัญ
สำคัญ เป็นเอกลักษณ์ที่งดงามของคนไทยนะครับ
ยิ่งบุคคลท่านนั้นมีประวัติศาสตร์โดยตรงกับท้องถิ่นนั้นๆด้วยแล้ว
ยิ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งยวด
เขาบอกว่าถ้าลำติดกันสามปีเนี่ยจะประสบความสำเร็จค่ะ
มาบนบานศาลกล่าวอะไรก็จะประสบความสำเร็จหมดฮะทุกเรื่องครับ
อย่างเช่นการรำบวงสรวงหลวงประจักษ์ศิลปาคม ผู้ริเริ่มก่อตั้งเมืองอุดรธานี
บุคคลสำคัญที่ลูกหลานเมืองอุดรธานีพร้อมอกพร้อมใจออกมาแสดงออก
เพื่อรำลึกถึงวันครบรอบก่อตั้งเมือง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปี ด้วยการรำบวงสรวง ซึ่ง
เป็นงานที่มีพลังมีความเชื่อ มีแรงศรัทธาอย่างมหาศาลครับ
กับของดีทีเด็ด รำบวงสรวงกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม
ที่อนุสาวรีย์พลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม จังหวัดอุดรธานีครับ
คนไทยเราเชื่อว่า ผู้นำ ใช่ไหมคะ
แล้วก็ก่อสร้างเมืองเนี่ย จะต้องเป็นผู้ยิ่งใหญ่
คือเมื่อปี ที่อุดรธานีครบ เก้าสิบเก้า ปี
ถ้ามีท่านอาจารย์พนอกำเนิดการได้รับมอบหมายจากทางจังหวัด
ให้ทำกิจกรรมการรำบวงสรวง โดยใช้คนร้อยคน
ก็เริ่มมีคนเข้ามารำมากขึ้นเรื่อยๆด้วยความศรัทธาว่าท่านเป็นพ่อเมือง
จนณปัจจุบันนี้ประมาณพันคน
แรกๆเลยค่ะ รำบายสีเสื้อสีขาว
เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็มีอยู่ปีหนึ่งที่
ใช้เสื้อหม้อห้อมที่เป็นสีสีย้อมคราม
แต่พอทำแล้วออกมาแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่
แล้วก็สตรีที่บอกน่าจะเป็นสีที่สดใสนะ
ก็เลยปรับเปลี่ยนมาเป็นสีประจำจังหวัดอุดรคือสีดอกจาน
ก็เลยคิดว่าเราน่าจะใช้สีเสื้อเป็นสีส้มสีแสด
แล้วใช้ดอกจานมาเป็นดอกไม้ประดับศีรษะ
เพื่อได้รับการต่อดูวิธีของอุตส่วนภาค
และในวันนี้วันที่ สิบแปด มกราคมของทุกปี
ผู้คนนับพันนับหมื่นในชุดสีแสด
กำลังรวมตัวกันเพื่อร่วมกันรำบวงสรวงในรูปแบบที่เป็นเอกลักษณ์ชัดเจน
พร้อมเพรียง และทำด้วยจิตที่มุ่งมั่น เบิกบาน เต็มไปด้วยความเชื่อ
ซึ่งมีเรื่องเล่ากันว่า ลูกๆหลานๆหากจะขอพรหรือบนบานศาลกล่าวสิ่งใดๆ
ต้องรำบวงสรวงอย่างน้อยมาแล้วสามปี
สิ่งที่ขอนั้นๆจึงจะสำลิดผล
หรือบ้างก็เชื่อกันว่า หากได้รำบวงสรวงทุกๆปี การค้าการขายจะเจริญรุ่งเรือง
หากไม่ได้รำด้วยตัวเอง มีตัวแทนครอบครัวเข้าร่วมรำบวงสรวงก็ยังดี
แต่ก็มีอีกหลายๆคน ไม่ต้องการสิ่งใดๆ
ขอเข้าร่วมทุกปีด้วยใจที่แท้จริง
สำนึกในพระเกียรติคุณ พระกรุณาธิคุณ
ที่ได้ทรงมีต่อชาติบ้านเมือง
โดยเฉพาะชาวเมืองอุดรธานีแห่งนี้ก็พอแล้วครับ
มาบนบานศาลกล่าวอะไรก็จะประสบความสำเร็จหมดครับทุกเรื่องครับ

เคยบนให้หนูได้เกรดดีๆ เพราะว่าจะได้ผ่านโควต้าค่ะ
ก็ผ่านก็เลยต้องมาแก้บนค่ะ
ถ้าพูดถึงก็คือเด็กๆนักเรียนที่นี่แหละค่ะ
หนูตั้งใจเลยค่ะว่าหนูจะรำเพื่อ เพื่อถวายท่าน
ก็เขาตั้งใจว่าเขาอยากไปเรียนในมหาวิทยาลัยที่มีชื่อ
ก็พอผลประกาศออกมาได้เขาแบบเขาร้องไห้เลยค่ะ
กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมท่านก็เป็นผู้สร้างเมืองอุดรธานี
ทำให้เรามีบ้านได้อยู่มีที่ได้อาศัย
ให้เราได้ทำมาหาเลี้ยงชีพได้
มีความรู้สึกก็คือศรัทธาเพื่อน
แล้วก็เรามารำบวงสรวงนะชีวิตเราก็ดีขึ้น
เป็นสิริมงคลแก่ตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ คิดอย่างนี้มากกว่า
ขอให้มีความสุข ทั้งครอบครัว

ทุกคนลำแล้วมีความสุขกลับไปแล้ว
เรามีความสุขแล้วก็เป็นมีพลัง
ในการที่จะทำกิจกรรมอะไร

งานรำบวงสรวงครั้งนี้
ไม่ได้เป็นเพียงวันที่ชาวเมืองอุดร
รำลึกถึงวันก่อตั้งเมืองแต่เพียงมุมเดียวครับ
แต่การแสดงพลังสามัคคีร่วมกิจกรรม
เป็นการบ่งบอกถึงพื้นฐานทางวัฒนธรรม

และความเชื่อที่ผูกพันให้สิ่งเหล่านี้
รวมเป็นกลุ่มก้อนเดียวกัน
ซึ่งแปลเปลี่ยนเป็นพลังศรัทธาที่ยิ่งใหญ่
จึงไม่แปลกใจนะครับ หากวันนี้ คนที่เข้าร่วมงานรำบวงสรว
สุขสงบสมหวังในสิ่งที่ตั้งใจ

การจะทำกิจการงานใดๆ
หรือการบนบานศาลกล่าวอะไร
ท่านก็มีพื้นฐานความศรัทธาเป็นพื้นฐานสำคัญ

ถือว่างานนี้จัดได้ยิ่งใหญ่มากนะครับ

ล้วนแต่มาด้วยความตั้งใจ

งานนี้เรียกได้ว่าเป็นพันเป็นหมื่นจริงครับ

ทำทานกันบ้างไหม ทำบุญที่วัดที่ยิ่งใหญ่สวยงามด้วยแรงศรัทธาไม่แพ้ที่ไหน ที่ไหน
วัดท่าสุงคุณ เคยไปไหม อะเดี๋ยวช่วงหน้าไปทำบุญกันที่วัดท่าสุงฮะ โอเค